ขี่มอเตอร์ไซค์หรืออยู่สมรภูมิรบอะคะ จะรอดไหมเนาะ
ขับรถเนาะ มัน

โอ้โห โอ้โห

ชีวิตดีที่ลงหลุมชีวิตไม่ดีหรอกค่ะ แต่แต่แต่
แต่เสียงภาคเนี่ยนะไอ้บึ้นบึ้นเนี่ยไอ้ปากล่างมันต้องออกมาเยอะหน่อยนะ
อย่างนี้คือเจ้าของคลิปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาบอกว่าลุ้นแบบใจหายใจคว่ำตอนแรกไม่รู้ว่าเมารั่ว
เพราะอะไรถ้าเกิดดูดูแบบมองไกลเนี่ยไม่เห็นสภาพพื้นถนนเนี่ย
อาจจะแบบเฮ้ยสายขนาดนั้นเหมือนงูเนี่ยเมาหรือเปล่าหรือเป็นอะไร
แต่พอเห็นพื้นถนนอ๋อโอเคเก็ตละ

วิเชียนบุรีโรงเย็นโรงศพโรงเย็นประสาทโต๊ะมู
โพสต์คลิปนี้แหละค่ะผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์หลบหลุมจำนวนมาก
แหมคนเห็นคลิปบอกมีคนไปแซวบอกว่าเออก็รอเก็บเลยเพราะเจ้าของโพสต์เปิดเปิดร้านจำหน่ายโรงเย็น
เข้าใจไหมคะเออนี่บางคนบอกว่าชีวิตต้องสู้แต่โดนถนนถนนสู้กลับแบบนี้โอ้โหสุดจะบรรยายเลยนะคะ
ทีนี้ใครเป็นเจ้าของโพสต์รายนี้ชื่อว่าคุณชยุทธพงศ์บุญเป้านะคะเป็นเจ้าของร้านวังน้ำเย็นหีบศพวิเชียรบุรีโรงเย็น
ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์คือเขาบอกว่าตอนที่เขากำลังจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะคะ
พอมาถึงถนนสายนี้อยู่ในพื้นที่หมู่แปดบ้านหนองสแก่ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรี
เห็นผู้ชายสองคนเนี่ยกำลังเขียวรถมอเตอร์ไซค์เฮ้ยสายไปสายมาสายมาแล้วก็สายไป
ไม่แน่ใจว่าหลบหลุมหรือว่าเมามาแต่ดูลักษณะท่าทางแล้วน่าจะหลบหลุมมากกว่า
เพราะเห็นไหมคะมีหลุมจำนวนมากแล้วก็ถนนอาจจะลื่นด้วย
เนื่องจากว่าฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกคุณชยุทธพงศ์เองต้องหยุดรถแล้วลุ้นน่ะ
กลัวอะไรถ้าเกิดว่าสองคนนั้นคว่ำขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาแบบเออไปเฉียวไปชนนี่
กลายเป็นเรื่องอื่นอีกนะคะแต่ถามว่ารอดไหมสมรภูมิรบนี้ทั้งสองคน
รอด ไปได้ ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทำถนนเถอะค่ะ ซ่อมเถอะซ่อมเถอะนะฮะเป็นหลุมซะขนาดนั้นนะฮะ